เกิลมัมคนสวยคุณซาร่าคาซิงกินี่นะคะ
หลังจากที่สาวซาร่าเนี่ยเขาออกมาเปิดเผย
ให้ค่าเลี้ยงดูเดือนละสามหมื่นบาท

เพราะว่ามีภาระค่าใช้จ่ายอีกเยอะเลย
งานนี้โลกออนไลน์ก็เลยแตกออกเป็นสองเสียง
บางคนเขาก็วิพากษ์วิจารณ์กันว่าตั้งสามหมื่นบาททำไมยังไม่พอ
เลี้ยงลูกตัวน้อยเนี่ยลูกไม่กี่ขวบเองนะคะ

สมัยนี้ค่าเลี้ยงดูลูกมันสูงมากนะคุณ
และก็เพื่อเป็นการสยบดราม่ารอบนี้
สาวซาร่าก็เลยถือโอกาสชี้แจงแบบละเอียดยิบเลยนะคะ

ข้อความส่วนหนึ่งเธอบอกแบบนี้คุณผู้ชม

ถามว่าพอไหมไม่พอสำหรับค่าใช้จ่ายทุกอย่างจริง
และตั้งแต่เกิดเรื่องหน้าที่รับผิดชอบค่าใช้จ่ายช่วงแรกเป็นซาร่า
ซึ่งทางบ้านฝ่ายชายได้มาช่วยทีหลังแต่เป็นระยะเป็นปีแล้วค่ะ
แล้วซาร่ามองว่าเราเป็นเสาหลัก
เราต้องทำงานหาเลี้ยงหาเงินเลี้ยงตัวเองแล้วก็ลูกนะ
ส่วนจำนวนเงินจากพ่อน้องเนี่ยมันคือโบนัสที่เสริมมา
เพราะเราก็ไม่รู้ว่าเงินจำนวนนี้ลูกเราจะได้ไปถึงแค่ไหน
ถ้าให้ซาร่าไม่ทำอะไรเลยหวังแต่เงินจากพ่อน้องคงเป็นไปไม่ได้ค่ะ
ซาร่าไม่ได้อยู่กับความคาดหวังที่ไม่มั่นคง
เราต้องทำตัวเราให้มั่นคงต่ออนาคตลูกก่อน
ซาร่าไม่ได้โทษใครผิดใครถูกซาร่าโฟกัสที่หน้าที่ตัวเองเป็นหลัก
ถามว่าพ่อน้องเข้ามายื่นมือช่วยค่าใช้จ่ายดีไหม
มันดีแน่นอนค่ะไม่ว่าจะเป็นเงินมันจะมากหรือมันจะน้อยขนาดไหน
นั่นคือหน้าที่ที่พ่อพึงกระทำ

ซาร่าไม่สามารถเอาเงินแค่จำนวนนี้
เลี้ยงตัวเองแล้วก็ลูกได้พอค่ะ
ไม่ต้องเลี้ยงตัวเองหรอกค่ะแค่ลูกก็ไม่พอจริง
ถ้าจะพอจริงมันพอแค่ค่าอาหารการกินเอง
ซาร่าไม่สามารถทราบว่าแต่ละบ้านเนี่ยเลี้ยงลูกกันมายังไง

ไม่เคยเอามาเปรียบเทียบแต่ละบ้านต่างกันแน่นอน
อย่าลืมว่าเด็กไม่ได้กินแค่ข้าวค่ะ
ค่าสังคมน้องค่าเรียนเสริมพิเศษ
ยิมเอ่ยว่ายน้ำเอ่ยฝึกภาษาเอ่ยดนตรีเอ่ย

ค่าตัวบินไปกลับกรุงเทพภูเก็ต
ค่าโรงพยาบาลค่าวัคซีนค่าของเล่นค่าสวนสนุกค่าทำกิจกรรม
ซาร่าเป็นคนชอบพาลูกออกไปทำกิจกรรมนอกบ้านค่ะ
มันเป็นการปูพื้นฐานสร้างความรู้สร้างพัฒนาการต่อเด็ก

แนะนำครั้งหน้าถ่ายเอกสารใบเสร็จบินอะไรค่าใช้จ่ายมาเลยไหม

ก็มีวิธีการเลี้ยงลูกดูแลลูกที่แตกต่างกันออกไป
อย่างที่บอกว่ามันไม่ใช่มีแค่ค่ากินค่าอยู่
มันมีเรื่องของการทำกิจกรรมเสริมสร้างพัฒนาการให้กับเด็กด้วย

ก็มีงานในวงการบันเทิงติดต่อเข้ามาบ้างแล้ว
น่าจะแบบผ่อนคลายในครอบครัวให้แบบหายตึงได้บ้างนะจ๊ะ